เราเตือนเสมอนะครับว่าเรื่องของคลิปที่เอาไปโพสต์ในโซเชียล
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อหรือว่าไปต่อว่าวิพากษ์วิจาร
เพราะว่าบางทีมันเป็นเหตุการณ์ที่กลับกันก็มีเหมือนกัน
มุมเดียวหรือเหตุการณ์ตอนหลังอะไรอย่างนี้
ก็มีคนเอาคลิปไปโพสต์บอกว่าตำรวจนี่นะเรียกรับสวย
เอาเงินสองร้อยเก็บใส่กระเป๋าไปอะไรแบบนี้ทำให้ถูกต้อง

คนถ่ายเป็นผู้หญิงเขาพูดสำเนียงอีสานบอกว่าสองร้อยค่ะมาคนเดียวก็เรียกเอาเงินได้
ฝ่าไฟแดงมันไม่ใช่แล้วหัวหน้านะฮะ
แต่ว่าหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปนักข่าวเราก็ไปถามทางด้านของพันธบรวจโทโกศินทร์สะอาดวง
เป็นรองผู้กำกับจราจรสพเมืองนครราชศรีมาเขาบอกว่ายอมรับในคลิปนี้ลูกน้องผมจริง
วันที่เกิดเหตุเนี่ยคือเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ตำรวจนายนี้ปฏิบัติงานอยู่ที่บริเวณทางแยกหัวทะเลหรือว่าแยกจักราช
แล้วก็ไปตรวจจับรถบรรทุกคันนี้เขาขับฝ่าไฟแดง
หลังจากเกิดเหตุก็แจ้งความผิดไปแล้วแต่รถบรรทุกนั้นเนี่ย เขาฝ่าไปเลยนะ
ตำรวจต้องขี่รถไล่ตามไปกิโลกว่าแล้วก็ไปบอกว่าคุณขับรถฝ่าไฟแดง
คุณทำผิดคุณต้องเสียค่าปรับแต่รถบรรทุกบอกว่ารีบคุณตำรวจจะไปส่งของ
แล้วก็ยื่นเงินสองร้อยฝากตำรวจไปเสียค่าปรับให้แทนนะแต่ว่าฝ่ายสามีจ่ายเงินไปใช่ไหม
แต่ฝ่ายภรรยาเนี่ยเสื้อชมพูเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปก็บอกว่าตำรวจเนี่ยเรียกรับสวย
จริงแล้วคือสามีเขาฝากตำรวจไปจ่ายค่าปรับให้นะฮะคนขับเองเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยพบตำรวจแล้ว
ขอโทษตำรวจแล้วและยอมรับว่าภรรยาเขาเป็นคนถ่ายคลิปเพราะว่าไม่รู้ข้อเท็จจริง
คิดว่าสามีใจสวยก็เลยนำคลิปนั้นไปเผยแพร่จริงแล้วสามีทำผิดแล้วก็ขับรถฝ่าไฟแดงจริงนะฮะ
ล่าสุดในส่วนของคนโพสต์ผู้หญิงคนนี้ลบคลิปไปแล้วพร้อมขอโทษตำรวจด้วยที่ตีความไปเองโดยไม่สอบถามแล้วก็รีบนี้เอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโซเชียลทำให้ตำรวจเสียหายแล้วก็มีการว่ากล่าวตักเตือนไปว่าจะถ่ายจะโพสต์อะไรก็ต้องระวังเพราะว่าอาจจะถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ค่ะ